ดูความสวยงามของวัดร่องขุ่นกันหน่อยอยู่ที่เชียงราย
ว่ากันว่าถ้าคุณไปที่วัดแห่งนี้
ราวกับคุณล่องลอย

สวรรค์ อารมณ์ประมาณนั้นเลย

ส่วนใหญ่ผมจะลงนรกน้องใบตองครับยังไม่ไปไหนยังอยู่บนโลก มนุษย์แต่ เรื่องของเรื่องถ้าคุณได้ไปวัด ค่ะค่ะอ๋อค่ะ
ร่องคุณอารมณ์คุณจะรู้สึกแบบนั้นอยู่แถวแถวตำบล
ป่าอ้อดอนชัยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย
ถ้าไปเชียงรายเนี่ยตอนนี้ใครก็ต้องไปที่วัดร่องคุณ
แวะไปที่นั่นซะหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับ
ที่นี่เป็นวัดก็จริงนะแต่ว่าไม่มีพระสงฆ์จำพรรษาอยู่นะ
แต่เรื่องของเรื่องเขาจะให้ดูเป็นพุทธศิลป์ที่ดังไกลระดับโลก

จริงค่ะ โอ้ของอาจารย์เฉลิมชัยเขาอะนี่คือศิลปะ
นี่คือจิตวิญญาณที่เราสร้างสรรค์ขึ้นมา

โดยทางด้านหน้าคุณจะเจอกับสระน้ำขนาดใหญ่สะพาน
ทางเดินเข้าสู่ตัววัดก่อนจะเดินผ่านขึ้นไปพบกับพระราหู
ที่นี่ก็มีพญามัจจุราชเหมือนกันนะ
แต่ถูกสร้างด้วยศิลปะลวดลายปูนปั้น
งดงามอลังการครับ
เขาบอกว่าความงดงามของวัดร่องขุนแห่งนี้อยู่ที่โบสถ์
คือเขาเหมือนเนรมิตให้เหมือนเมืองสวรรค์
ผมถึงบอกไงถ้าคุณไปแล้วเนี่ยคุณจะรู้สึกถึงความสวยงาม
อารมณ์ว่ามันสวยจนถึงขั้นวิญญาณคุณล่องลอยออกไป

ถึงแม้ว่าจะไม่รู้ว่าคุณชนะจะได้ไปขึ้นสวรรค์จริง

ชีวิตนี้ผมไม่ได้ขอแค่ขึ้นสวรรค์
ผมขอแค่ได้เห็นไกลเลือนลางเลือนลางก็พอแล้ว

คุณมีดิฉันเป็นเพื่อน

ตั้งแต่หกโมงครึ่งหกโมงเช้านั่นแหละ
ไปจนถึงสิบแปดนาฬิกาก็หกโมงเย็น
แต่ภาพนี้เราต้องขอขอบคุณนะครับ

เขาไปดูมาแล้ว
ถ่ายมาแล้วแล้วก็เอามาให้เราได้ติดตามรับชมกันครับ

ก็ได้ไปมีโอกาสแวะเวียนไปแล้ว